ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะใครที่วางแผนจะเดินทางไปไหน
ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
เพราะว่านอกจากอากาศหนาวเย็นที่จะต้องเจอแล้ว
คุณผู้ชมอาจจะต้องเจอกับฝนด้วยติดตามได้ในช่วงจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้สภาพอากาศหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
รวมไปถึงคนในกรุงเทพถ้าหากตื่นเช้าก็คงได้สัมผัสอากาศเย็นลมเย็น
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษนะครับ
ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยเพราะว่าคาดการณ์ว่าจะมีปัจจัยหลายอย่าง
เข้ามามีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราแน่นอนครับ
จะส่งผลหลายพื้นที่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับ

บริเวณทางตอนบนค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว

กลุ่มเมฆเหล่านี้ก็เกิดจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
นำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย
ในบริเวณดังกล่าวครับยังเป็นบริเวณที่ สี่สิบแปด ชั่วโมง
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกชุกหนาแน่น
แน่นอนครับฝนที่ตกต่อจากนี้เป็นต้นไป

อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังกันหน่อย
ทีนี้นะครับถ้าหากเรามาดูภาพรวมการตกของฝน
จะสังเกตเห็นการตกสะสมของฝน
ไล่จากบริเวณฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตกนะครับ

เนื่องจากว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไป

มีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราก็คือคลื่นกระแสลมจากฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งคลื่นกระแสลมดังกล่าวพัดในระดับสูงนะครับการพัดอย่างรวดเร็วและก็แรงสามารถที่จะเหนี่ยวเอาความชื้นจากท้องทะเลลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้าก่อตัวกลาย
เมฆฝนแล้วก็พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับ
พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลนี้
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่ากลางสัปดาห์นี้

คงต้องเตรียมรับมือการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าในบริเวณดังกล่าวนั้น
อาจจะต้องเจอกับเรื่องของฝนฟ้าขนอง
รวมไปถึงอากาศก็จะเย็นลง

คาดการณ์ว่าในช่วงตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไป

ค่อยแผลลงมาปกคลุมทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับการแผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ
ความชื้นดังกล่าวซึ่งมีอากาศแห้งเนี่ยนะครับ
ก็จะจมตัวแล้วก็ไปช้อนกับอากาศอุ่นที่มีความชื้นสูงเนี่ยนะครับ

่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีความชื้นสะสมเยอะ

ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง

หลังจากนั้นมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่า

ทีนี้พัดมาจากบริเวณทางตอนบน
จะมาเฉียดบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

มีโอกาสเจอฝนเช่นเดียวกัน
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องระวังกันหน่อย
สุดท้ายครับสัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นเดือน

มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเบี่ยงไปทางเหนือ

รอลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าจะส่งผลกระทบต่อ

ช่วงสิ้นเดือนนี้ทั้งฝนที่ตกลงมา

ก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงในหลายพื้นที่
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ